ก็เหลือเวลาอีกเก้าวันนะครับจะถึงวันที่กกต.เปิดรับสมัคร
ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสอสอนะฮะหลายภาคการเมืองตอนนี้ก็ลงพื้นที่กันหน้าดู
เอาว่าที่ผู้สมัครไปเปิดตัวกันก่อนนะครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
ว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดูจากพักพลังประชารัฐก่อนนะครับ
วันนี้นายอุตมะสวนายนหัวหน้าพักพร้อมกับนายสุริยะ
จึงรุ่งเรืองกิจประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคอีสาน
ลงไปหลายพื้นที่ของอุบลรัชธานีนะครับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสด้วย
ก็ชูนโยบายที่ดินทำกินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนะฮะ
นายสุริยะบอกว่าเมื่อสักประมาณสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย
ก็เคยเดินทางมาที่นี่แหละในนามพักไทยรักไทย
ตอนนั้นมากับนายทักษิณชินวัฒน์ ที่เป็นหัวหน้าพัก
ก็ได้ฟังปัญหาของประชาชนเรื่องความยากจน
มาสิบกว่าปีพบว่าปัญหาที่ฟังในตอนนั้นยังเหมือนเดิม
สาเหตุก็เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันมีสองพักการเมืองใหญ่
ต่อสู้กันมาตลอดแล้วไม่เกิดการพัฒนา
ก็เลยบอกว่าพลังประชารัฐจะเข้ามาพัฒนานะครับ

ส่วนนี้คือพรรคเพื่อไทยครับตอนนี้พรรคเพื่อไทยยังไม่ชัดเจนเรื่องบัญชีรายชื่อนายกของพรรคนะครับ
แต่ก็มีรายงานว่ามีผลสำรวจคะแนนนิยมของพักพบว่าพอมีการเปิดเผยว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ เข้ามาเป็นคันดิเดตนายกด้วยเนี่ย
พบว่าคะแนนของนายชัชชาติเนี่ยสูงกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะฮะทำให้พรรคเนี่ยเกิดความมั่นใจว่าพรรคจะได้สสเพิ่มมากขึ้นจากที่คาดการเอาไว้
วันนี้ทั้งคู่ก็ควงคู่กันลงพื้นที่พบประชาชนที่เกาะเกร็ดนนทบุรีนะครับไปแนะนำว่าที่ผู้สมัครสอสอของพรรคด้วย
คุณหญิงสุดารัฐประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคย้ำว่าบัญชีรายชื่อนายกของพรรคเพื่อไทยจะพิจารณากัน ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ
ชื่อที่ออกมารับรองว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังส่วนนายชัดชาติบอกว่าไม่ได้ยึดติดกับคะแนนนิยม
แล้วก็เห็นว่าพักเพื่อไทยยังมีบุคคลที่มีความเหมาะสมอีกหลายคน
โดยเฉพาะคุณหญิงสุดารัฐที่เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ
ส่วนตัวเองเนี่ยมีแค่เพียงในกรทมกับโซเชียลเท่านั้น
แต่ไม่ว่าบุคคลไหนจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกของพัก
ทุกคนก็ยังทำงานกันเป็นทีม
ส่วนทางด้านของพักภูมิใจไทยค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ก็ได้เปิดศูนย์ประสานงานพักเขตบังแคร์
แล้วก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกทมสามสิบคนนะคะ
นายอนุทินบอกว่าพักคัดคนที่มีความสามารถสูง
หวังให้เข้ามาเปลี่ยนกรุงเทพให้สะดวกสบาย
มุ่งแก้ปัญหาการจราจรเป็นหลักนะคะ
มีแนวคิดโฮมออฟฟิศค่ะอยู่บ้านก็ทำงานได้อย่างนี้ค่ะ

เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาในบัญชีนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ถ้ากล้ามาแข่งขันแล้วจะแล้วจะไปกลัวอะไรอีกล่ะ มีอะไรต้องกลัวล่ะ
นโยบายพรรคภูมิใจไทยดีจะตาย ใช่ไหมทำไมต้องไปกลัวว่าจะไปสู้กับใคร
พรรคอนาคตใหม่ก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกทมสามสิบเขตนะคะ
หัวหน้าพักนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจก็บอกว่า
ได้คัดคนรุ่นใหม่จากคนธรรมดาที่จะเข้ามาเปลี่ยนกรุงเทพให้ก้าวหน้า
ลดความเหลื่อมล้ำมั่นใจว่าได้ที่นั่งสสกรุงเทพอย่างน้อยๆสิบห้าที่นั่ง
แล้วก็ยืนยันว่าส่งผู้สมัครสอสอครบสามร้อยห้าสิบเขตค่ะ
ไปดูพักไทยรักษาชาตินะครับวันนี้ทำพิธีถวายราชศักระบวง
สวงอนุสวรีสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช

ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรคบอกว่า
จะพิจารณาเรื่องของผู้สมัครสอสอของพัก
ให้เสร็จสิ้นในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ
ขณะที่นายสุวัสดิลิปตะพันลบประธานที่ปรึกษาพักชาติพัฒนานะครับ
วันนี้เป็นประธานเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอ
นครราชศรีมาสิบสี่เขตนะฮะ
ยืนยันถึงความพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง
ที่จะทำให้จังหวัดนครราชศรีมาเป็นฐานที่มั่นสำคัญในภาคอีสาน

เพราะว่านี่เป็นจุดพื้นที่หลักของเขาเลยนะครับ
แล้วก็บอกว่าพักชาติพัฒนาเนี่ยจะใช้นโยบายการหาเสียง
ภายใต้โซโลแกนโคราช no problem
ก็เป็นคำพูดของนชาติพลเอกชาติชายชุนวัน